ใช่เขาบอกเขามีปัญหากับครอบครัว

หอบหลานอายุสองขวบหนีออกจากบ้านไปด้วย
ขับรถจากลบบุรีคุณผู้ชมไปที่ฉะเชิงเศร้า
ไปวัดไม่ได้ไปทำบุญไม่ได้ไปสงบสติอารมณ์นะ
แต่ไปบุกพังกุฏิเสียหายไปหมดนะคะ
โอ้โหตอนช่วงจับมันชุลมุนชุลเกพอสมควรเลยนะ
เนี่ยต้องโอ้โห ตัดแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ต้องยอมสละจีวรหรือว่าสบง

เพื่อที่จะจับชายคนนี้นะไปกันหมดอะ
ตำรวจสายตรวจสพบางประกงก็มาระงับเหตุผู้ชายคนนี้
เขาคุ้มคลั่งบุกไปกุฏิพระวัดใหม่สงเคราะหราช
หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าวัดผีขุดนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ผู้ชายที่คลุ้มคลั่งเนี่ยคือนายวิรุธแก้วศรีอายุสามสิบเจ็ดปีเองนะคะ
เขาก่อเหตุทำลายทุบประตูกุฏิพระพังเสียหาย
ตำรวจชาวบ้านหมดหมู่บ้านเนี่ยไปช่วยกันนะคะ
ช่วยทั้งระงับยับยั้งอาการแล้วก็ช่วยเด็กอายุสองขวบเนี่ย
ให้ออกมาจากอ้อมกอดของนายวิรุธด้วยแม้ก็เกรงว่าเด็กจะโดนลูกหลงด้วยนะคะ
จากนั้นก็ควบคุมตัวนายวิรุธเอาไว้สอบถามพูดคุยพูดไม่รู้เรื่อง
เขาบอกเพียงแค่ว่ามีคนมากระซิบข้างหูว่าให้เข้าไปในกุฏิพระ
ต่อมานะคะตำรวจบอกเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ส่วนเด็กชายสองขวบนั้นพระกับชาวบ้านก็พากันไปอาบน้ำ
แล้วก็หาชุดใหม่มาให้ใส่ครับทีนี้ตำรวจก็ได้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ในวัดก็พบรถกระบะทะเบียนกไก่มมสี่เจ็ดแปดห้าลบบุรีของนายวิรุธจอดอยู่ด้วย
ส่วนทางด้านพนักงานสอบสวนบอกว่าเบื้องต้นมีข้อมูลนะคะว่า
นายวิรุธเนี่ยได้รับเลี้ยงหลานชายอายุสองขวบมาตั้งแต่เล็ก
หลังจากที่พ่อแม่ของเด็กแยกทางกัน
จริงนายวิรุธก็รักหลานเหมือนลูกแหละนะคะ
ดูแลเป็นอย่างดีแต่คือล่าสุดเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกับคนในครอบครัว
ก็เลยหอบเอาหลานชายตัวน้อยเนี่ยขึ้นรถ
จากลบบุรีมาที่ฉะเชิงเศร้า
ส่วนอาการคลุ้มคลั่งเนี่ยน่าจะมาจากความเครียดแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่นะคะ
ทางตำรวจก็จะประสานทางญาติให้มารับตัวทั้งสองคนกลับไปดูแลต่อไปนะคะ
ยังดีนะไม่ได้มาทำลงทำร้ายร่างกายหลานชาย